คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวเรื่องนี้นะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีนะครับ
มีคุณตาท่านหนึ่งก็ไปเบิกเงินมาจากธนาคาร สี่พันหกร้อย กว่าบาท

ขี่รถจักรยานยนต์พาคุณตาไปทำธุระนู่นธุระนี่
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้หลอกเอาเงินของคุณตาไปนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถ จับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ได้นะครับโดยพันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับการสถานีตำรวจ ภูธรเมืองอุบลราชธานีนะครับ ค่ะ
ชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบเข้าจับกลุ่มนางสาวและสิตาเคนราชหรือว่าไก่อายุ สี่สิบแปด ปี
ชาวบ้านโนนจิกตำบลคูเมืองอำเภอวาบรินชำราบ
ที่ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เงินสด สามพันหกร้อย บาท
จากคุณตาบุญตาสัตว์สุวรรณอายุ เจ็ดสิบ ปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าธนาคารทกศ.
เมื่อตอนเที่ยงของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม

เห็นผู้หญิงคนนี้พาคุณตาท่านที่เป็นผู้เสียหาย
ซ้อนท้าย ซ้อนไปไหนพาไปไหน

แต่ตำรวจจับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ได้
ขณะที่เดินออกมาจากชุมชนหาดวัดใต้อย่างมีพิรุษ
และจากการตรวจค้นในกระเป๋ากางเกง
ก็พบยาบ้าชนิดเม็ดสีส้ม
ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกยี่สิบเมตร
นี่มีภาพตอนช่วงเวลาจับกลุ่มใช่ไหม
นี่นะครับตอนจับกลุ่มได้นะฮะเธอก็ปฏิเสธ
แต่ว่าตำรวจก็ค้นตัวก็พบยาบ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ควบคุมตัวไปที่บ้านพักเพื่อตรวจค้น
แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุนะครับ
ก่อนจะนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
นางสาวละสิตาให้การปฏิเสธ
บอกแบบนี้ครับเธอทำงานเป็นลูกจ้างร้านอาหาร
ตามสั่งแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุบลราชธานี

ซึ่งเวลาเข้ามาในเมืองหมายถึงเวลาคุณตาจะเข้ามาในเมือง
คุณตาก็จะไหว้วานให้เธอขี่รถจักรยานยนต์
พาไปทำธุระนี่ไงภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นว่า
นางสาวละสิตาคนนี้เป็นคนขี่
แล้วก็มีคุณตาบุญตาเป็นคนซ้อน

ว่าคุณตามักจะไหว้วานให้เธอมารับไปทำธุระ

คุณตาก็ให้ผู้หญิงคนนี้มารับข้างสถานีตำรวจ
ให้พาคุณตาไปเบิกเงินที่ธนาคารทกศ.
แล้วเมื่อคุณตาเบิกเงินมาได้ สี่พันหกร้อย บาท
คุณตาแบ่งเงินให้เธอใช้ห้าร้อยบาท
เธอบอกว่าเธอไม่ได้วิ่งวิ่งราวทรัพย์วิ่ง
วิ่งราวเอาเงินของคุณตาตามที่เป็นข่าว
แล้วก็ตามที่คุณตาได้แจ้งความไว้นะครับ
แต่ทางด้านของคุณตาบุญตาผู้เสียหายก็ให้การนะครับ
บอกว่าคุณตาเองนั่งรถประจำทางเข้ามาเบิกเงินจริง
แล้วก็มีนางสาวละสิตาเข้ามาตีสนิท

หลังจากที่ตาไปทกศเบิกเงินมา สี่พันหกร้อย บาท
ทีนี้ครับนางสาวละสิตาเนี่ยแหม
มาทำทีทำท่าจะขอแลกเงินแบงค์ใหม่
ตาเพิ่งจะเบิกมาจากธนาคาร

ตาก็ล้วงเงินออกมาเอามาให้นางสาวละสิตาแลกเงิน
จู่นางสาวละสิตาก็คว้าเงินจากมือของตา
หลบหนีไปนะครับ
คว้าไปได้ทั้งปึกนะคุณแต่คืนให้ตาแค่พันบาท
แล้วนางสาวละสิตาก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

แหมไม่ใช่ตาจะไปไหว้วานให้เขาพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่

มันเอาเงินของตาไปฉกจากมือเลยนะครับคุณตาเล่าไว้แบบนี้นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานางสาวละสิตา
วิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า

แล้วก็เสพยาโดยผิดกฎหมายด้วยนะครับ